เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากที่จังหวัดขอนแก่นแล้ว
อีกหนึ่งจุดที่มีการจัดพิธีควบคู่กันไปก็คือ
วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
วันนี้มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากค่ะ
เดินทางไปวางดอกไม้จันทร์หน้าหีบศพที่บรรจุสรีระสังขารจำลองหลวงพ่อคูณนะคะ
ติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

บรรยากาศที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาในขณะนี้นะครับ
เรียกได้ว่ายิ่งใกล้เวลาพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ก็ยิ่งมีพุทธศาสนิกชนนั้นหลั่งไหลเข้ามาภายในวัดจำนวนมากครับ

ก็เป็นการแสดงมหรสบนะครับ
ต่อหน้าสรีระสังขารจำลองของหลวงพ่อคูณ

ซึ่งเป็นการแสดงโขนมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง
ท่ามกลางความสนใจของพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานครับ
และนี่นะครับคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้
คุณผู้ชมไปชมภาพกันครับ
ส่วนในพิธีการของงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงพระคูณ

เมื่อเวลาบ่ายสองที่ผ่านมานะครับ
ก็เป็นการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันนะครับ
โดยพระเด็จพระคุณพระธรรมเจดี
รักษาการเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดวัดทองนพคุณนะครับ
แล้วก็ในเวลาบ่ายสี่โมงที่ผ่านมานั้น
ก็มีพิธีทอดผ้าบางสุกุล
โดยมีผู้มีเกียรติจำนวนสี่สิบเอ็ดราย
พระสงฆ์สี่สิบเอ็ดรูปพิจารณาผ้าบางสกุลนะครับ
แล้วก็ในเวลาห้าโมงสิบเก้านาทีนะครับ
ก็จะมีพิธีวางไม้จันทร์สรีระสังขารจำลองของหลวงพระคูณนะครับ
แล้วก็ในเวลาห้าทุ่มนั้นก็จะมีการประชุมเพลิง
สรีระสังขารจำลองของหลวงพ่อคูณต่อไปครับ

ก็พบว่ายังคงเปิดโอกาสให้ประชาชนนั้น
ได้เดินทางขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์บริเวณด้านบนเมนลอยเก้ายอดนะครับ
ซึ่งก็พบว่าตลอดทั้งวันนั้นมีประชาชนมาหลายหมื่นคนแล้วนะครับ
ซึ่งทางวัดก็ได้มีการเตรียมเหรียญหลวงพระคูณรุ่นต่างไว้ทั้งหมดสามรุ่นนะครับ
แจกจ่ายให้กับพุทธศาสนิกชนที่มางานในวันนี้ครับ
ขณะที่คุณยายใบท่านนี้นะครับคือเป็นท่านเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนั้น
สามีแล้วก็ตัวท่านเองนั้นเป็นเพื่อนสนิทของหลวงพ่อคูณ
เมื่อก่อนก็มักจะมาอยู่ที่วัดแห่งนี้มาช่วยงานวัด
รวมไปถึงมาตักน้ำตักท่าที่วัดแห่งนี้ไปใช้ที่บ้านของท่านนะครับ
ซึ่งมาในวันนี้นะครับท่านก็รู้สึกภูมิใจที่ทางวัดนั้น
ได้จัดงานท่านให้กับหลวงพระคูณนั้นได้อย่างยิ่งใหญ่สมเกียจ
สมกับเป็นพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งครับ
คือเป็นเพื่อนกันในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย หมู่บ้าน
เป็นสาวก็มาอยู่นี่ประจำตักน้ำขึ้นวัดขึ้นวาประจำ
ไม่สบายไข่หลายวันนักเลยก็สามารถ
ขณะที่ทางวัดเองนะครับก็มีการจัดพิธีอย่างเรียบง่ายนะครับ
โดยภายในช่วงค่ำวันนี้นะครับจะมีพิธีทางฝ่ายสงฆ์นั้น
เป็นสมเด็จพุทธาจารย์เป็นเจ้าคณะหนใหญ่ตะวันออก
เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับซึ่งอยากจะมาจากกรุงเทพมหานคร
ส่วนประธานฝ่ายคารวาสนั้นก็จะเป็นนายสุวัสดิลิปตะพันลบ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาคนสนิทของหลวงพระคูณครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่วัดบ้านไร่นะครับ
ส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพในการเผาจริงในเวลาห้าทุ่มนั้น
ผมก็จะทำการเกาะติดแล้วก็รายงานไปในช่วงเจาะประเด็นครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด
จังหวัดนครราชศรีมาครับ